มาดูเรื่องของหนุ่มแสบแทร่งทำเป็นคนดี
อาสาไปส่งแหม่มสาวชาวรัสเซียที่พัก
แต่ว่ากลับพาเข้าที่เปี่ยวเพื่อจะชิงทรัพย์สิน
ตำรวจของฉลองจังหวัดภูเก็ตเขาก็สามารถจับกลุ่มได้ในที่สุดครับ
ตำรวจคุมตัวผู้ต้องหาคือนายวัชระแจ่มสุวรรณอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพนะครับ
ก่อนหน้านี้ในช่วงเช้าของวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ตำรวจภูทรฉลองได้รับแจ้งเหตุ
มีคนร้ายใช้รถจักรยานยนต์ก่อเหตุชิงทรัพย์หญิงสาวชาวต่างชาติ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณสนามฟุตบอลแหลมพรมเทพตำบลราวัยอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
ก็ไป ตำรวจไปพร้อมด้วยตำรวจท่องเที่ยวภูเก็ตนะครับไปตรวจสอบนะฮะ
พบนางสาวมาเรียโคเดว่าสัญชาติรัสเซียอยู่ในอาการตื่นตกใจแล้วครับ

ทราบว่าขณะที่เธอนั่งอยู่ริมถนนเพียงลำพัง
บริเวณใกล้หนองน้ำในหานตำบลราวัย
มีคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์มาสอบถาม
ทำทีทำท่าอาสาจะไปส่งเธอนะครับ
เธอก็เลยขึ้นรถจักรยานยนต์คันนั้นไปด้วย
แต่คนร้ายกลับขี่รถพาเข้าไปที่สนามฟุตบอล
ก่อนที่จะข่มขู่เธอแล้วก็ชิงสร้อยคอที่สวมอยู่
ชาวต่างชาติท่านนี้นะครับก็ร้องโวยวาย
ก่อนจะตัดสินใจวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
คนร้ายก็ตกใจแล้วฮะขี่รถจักรยานยนต์หนีไป
พร้อมกับสร้อยคอแล้วก็จี้รูปไม้กางเขนหนึ่งเส้นครับ
ตำรวจก็ออกสืบสวนสอบสวนหาข้อมูล
ทราบว่าผู้ก่อเหตุคือนายวัชระ
ซึ่งใช้รถจักรยานยนต์ของแม่ตัวเองเป็นภาษณะ
ในการก่อเหตุจึงได้ตามรวบตัวไว้ได้นะครับ
โดยนายวัชระยอมรับว่าเป็นผู้ลงมือก่อเหตุ
ดังกล่าวจริงก่อนถูกนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
แล้วก็ส่งดำเนินคดีในข้อหาชิงทรัพย
โดยใช้ยานพาหนะต่อไปนะครับ